ไปเลยค่ะเดี๋ยวคุณแม่เคืองเมื่อกี้ที่บอกพระเอกเล่นไซคอ

กองว่างเว้นจากการแสดงปุ๊บก็มักจะกระโดด
มาไซซอกคอหอมแก้มซ้ายขวานางเอกลูกครึ่งหุ่นดีปั๊บ
หยอกล้อเล่นกันเป็นแบบนี้เป็นประจำ
ในกองถ่ายตลอดโดยไม่แคร์สายตาใครที่ทำไป

โหมโปรโมทคู่จิ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนอะ
แต่ที่แน่แหล่งข่าววงในบอกใบ้มาว่า
เขาไม่ได้คิดอะไรกันหรอกก็เพื่อนสาวกันทั้งนั้นแหละ เอาปากกามาสิ เขาว่าอย่างนั้น คุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ

อันนั้นเขาเขียนว่าแหล่งข่าววงในเมาส์มาแบบนั้น

สุดท้ายของปี ไม่พูดอะไร